เริ่มกันที่ข่าวดีของวงการแบตมินตันไทยนะคะ

หนึ่งก็คือนักแบตมินตันคู่ผสมของไทยค่ะ

ไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแบตมินตันระดับโลก

ที่เมืองบาเซลประเทศสวิสเตอร์แลนด์นะคะ

คู่มือสิบเอ็ดของโลกแล้วก็มือสามของรายการ
ดวลกับคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนอย่างสนุก
นั่นก็คือเจิ้นชื่อเวยแล้วก็เสินชุนเฉิน
ใช้เวลาถึงห้าสิบเก้านาทีนะคะ
โต้นานถึง ห้าสิบเก้า ครั้งด้วยกัน

ที่ชนะไปแบบสุดมัน สองต่อหนึ่ง เกมค่ะ
ต่อสิบเก้า สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
คว้าชัยชนะเหนือคู่มือหนึ่งของโลกเป็นครั้งแรก
หลังจากแพ้มาตลอด สาม ครั้งก่อนหน้านี้
และก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ
ไปพบกับปราวีจอแดนแล้วก็เดบบี้ซูซานโต
คู่มือแปดของโลกแล้วก็มือสองของรายการจากอินโดนีเซียค่ะ
พร้อมกับติดแท็กไปถึงบาสคู่หูของตัวเองค่ะ

ที่สามารถเอาชนะคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนได้เป็นครั้งแรก

อีกหนึ่งข่าวดีของวงการแบดมินตันไทยนะคะ
สหพันธ์แบตมินตันโลกก็มีมติให้กรุงเทพมหานครค่ะ
จัดการแข่งขันแบตมินตันทีมชายชิงแชมป์โลก

แล้วก็ทีมหญิงชิงแชมป์โลกอูเบอร์คัพ
ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในปี สองพันสิบแปด นี้ค่ะ
หลังจากได้รับการยอมรับในการเป็นเจ้าภาพที่ผ่านมา
รวมถึงเยาวชนชิงช้ำโลกที่เคยจัดเมื่อปี สองพันสิบ
ซึ่งคุณหญิงปัธมาอาลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะ

เป็นครั้งแรกของไทยที่ได้จัดรายการใหญ่ระดับโลก

ที่จะมี สิบหก ทีมเข้าร่วมรอบสุดท้าย
รวมถึงคณะกรรมการสหพันธ์จากทั่วโลก
ก็ที่ที่เข้าร่วมประชุมนะคะ
ก็เชื่อว่าจะมีผู้เดินทางมาเยือนไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทย

ที่สามารถรองรับผู้ชมได้จำนวนมาก
คาดว่าจะใช้งบประมาณการจัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ